คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะ
เรื่องของน้องมัดหมี่เด็กผู้หญิงอายุสิบสองปีนะคะ
ที่ถูกครูประจำชั้นชั้นปหกสอนวิชาวิทยาศาสตร์
เอาไม้ตีหัวเป็นการทำโทษจนน้องเนี่ยเลือดอาบ
ต้องวิ่งไปหาครูอีกคนนึงให้ช่วยประถมพยาบาล
เลือดไม่หยุดก็ต้องพาไปโรงพยาบาล
แล้วครูที่เป็นคนทำโทษเป็นครูผู้ชายตีเด็กผู้หญิง
แล้วมีการกำชับเด็กด้วยว่าถ้าใครถามให้บอกว่าสะดุดขาตัวเอง
แล้วก็ล้มไปนะ อย่างนี้ค่ะ เอางั้นเลย
น้องเขาเย็บตั้งสามเข็มในเด็กผู้หญิงแบบนี้
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานนะคะ
แล้วก็ทางคุณแม่บอกว่าทางโรงเรียนไม่ได้แจ้งแม่ด้วย
ไม่ได้แจ้งที่บ้านด้วยแม่มารู้เองตอนเย็น
ลูกสาวขี่จักรยานกลับบ้าน
แล้วเพื่อนแม่โทรมาบอกแม่ก็เลยบอกว่า

คุณแม่พิชยาพรจันสิงก็เลยพาน้องมัดหมี่

ที่สพเมืองนครนายกนะคะ
น้องมัดหมี่เล่าเหตุการณ์ให้ฟังแบบนี้ค่ะ
เข้าห้องเรียนนั่งทำงานตามที่ครูสั่งก็ถามครูว่าจะปรึกษาเพื่อนได้ไหม
ถามเพื่อนได้ไหม ครูบอกว่าได้ น้องมัดหมี่ก็เลยเดินไปหาเพื่อนที่โต๊ะอะค่ะ ครับ
ทีนี้ครูก็มาบอกว่าอย่าเดิน แล้วครูก็เรียกน้องมัดหมี่ไปที่หน้าห้อง
ให้เพื่อนไปหยิบไม้ยาวเลยประมาณเท่าแขนมาตีที่หัวของน้องเป็นการทำโทษ
จนเลือดเนี่ยอาบเลยอะค่ะ
เขาก็เรียกหนูไปหน้าห้องแล้วก็ให้ปิ่นไปถือไม้มา
ไม้ใหญ่ประมาณเท่าแขนค่ะแล้วแล้วทีนี้เขาก็เอาตรงปลายมันมาตีหัวตรงนี้ ตีหัวหนู
แล้ว ครูเขาบอกให้หนูลงไปล้างเลือดออกแล้วหนูก็เลยเดินไปหาคุณครูสุ
กับคุณครูกิฟต์พาหนูไปโรงพยาบาลจอปลค่ะ
ค่ะ แล้วคุณครูเขาไม่มาส่งเหรอครับ
ไม่ได้มาส่งเขาครูที่ก่อเหตุเขา
เขาไม่ได้มาส่งไม่ได้มาดูไม่ได้อะไรเลย
เคยโดนคุณครูเอาไม้ตีหัวแล้วรอบหนึ่งเหรอ ค่ะ แล้วก็เพื่อนหนูเคยเคยโดนตบหน้าด้วย
โอ้โหเนี่ยค่ะ

ที่เคยโดนทำโทษแบบแรงมาแล้วด้วยอะ
คุณแม่ของน้องบอกว่าก่อนที่จะไปโรงพัก
ก็ไปที่โรงเรียนมาก่อนนะคะครับ
แต่ไม่เจอครูที่ทำโทษน้อง
ไม่เจอผู้มนุยการโรงเรียน

ครูคนอื่นก็บอกว่าไม่รู้เรื่องที่เกิดขึ้น

แต่เด็กไล่มาเมื่อกี้นี่โอ้โหครูคนนู้นคนนี้เต็มเลย
ใช่ที่ช่วยปฐมพยาบาลช่วยเช็ดแผลช่วยพาไปโรงพยาบาล

ครูประจำชั้นคนที่ทำโทษน้องมัดหมี่นะ

แม่ก็บอกว่าอะงั้นมาตกลงกันที่โรงพัก
แต่ครูบอกว่าก็กลับเข้าบ้านแล้ว
ผู้อำนวยการโรงเรียนก็โทรมาหาแม่โทรมาขอโทษ
แล้วก็นัดไกล่เกลี่ยกันวันจันทร์
แต่แม่บอกว่าวันจันทร์มันช้าเกินไปไหมอะเนี่ย
วันเสาร์วันอาทิตย์ทำไมไม่มาเจอกัน

แม่ของน้องมัดหมี่บอกว่าก่อนหน้านี้
น้องมัดหมี่เคยเล่าให้ฟังว่าถูกครูคนนี้ตีหลายครั้งแล้วนะคะ
เคยโดนไม้กลองตีหัวจนหัวโนมาแล้วอะโอ้โห

ก็เพราะรู้ว่าน้องมัดหมี่ก็ดื้อแหละแม่บอก
แต่มันเกินไปไหมถึงน้องจะดื้อก็ไม่ควรจะทำโทษกันขนาดนี้
มันเกินกว่าเหตุอยากให้ครูรับผิดชอบ
โดยเฉพาะสภาพจิตใจของน้อง
คือน้องมัดหมี่เนี่ยเป็นเด็กสมาธิสั้นนะคะคุณแม่บอก
ก็อาจจะซุกซนไปบ้างดื้อไปบ้าง
แต่ว่าพอน้องเย็บตั้งสามเข็มเพราะครูตีหัวเนี่ย
น้องยังต้องขี่จักรยานกลับบ้านเองอะ
แล้วเรื่องที่เกิดขึ้นโรงเรียนไม่โทรบอกไม่โทรแจ้งแม่

คุณแม่ก็เลยบอกว่ายืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ตำรวจก็เชิญครูคนที่ทำโทษน้องมาสอบสวนแล้วนะคะ
ก็เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป
นี่เท่าที่ฟังนี่มันไม่ได้มีปัญหาแค่ครูคนก่อเหตุแล้วนะ
ถ้าคนอื่นไม่รับผิดชอบด้วยนี่ไปกันใหญ่เลยนะแบบนี้
เช้าวันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้นะครับ
ไปที่บ้านของน้องนะฮะที่ถูกตีจนศีรษะแตกเนี่ย
เนื่องจากได้ข้อมูลมาว่าช่วงค่ำเมื่อวานนี้
ครูประจำชั้นได้ติดต่อมายังแม่ของเด็ก

แล้วก็เสนอช่วยเหลือเป็นค่ารักษากับเงินเยียวยาส่วนหนึ่ง
แต่แม่ก็ยังไม่ถอนแจ้งความนะฮะ
เพราะว่าอยากจะพูดคุยกันก่อนอันนี้แค่โทรมานะครับ
โดยได้คุยกับลูกแล้วนะครับ
แม่บอกว่าลูกบอกว่าก็ไม่ได้โกรธครูนะ

เพราะว่าก็ยังรักครูอยู่แล้วก็ไม่อยากให้ครูเสียชื่อเสียง
ซึ่งตัวแม่เองก็สงสารลูกแล้วก็ขอยึดลูกเป็นหลัก
แต่อยากบอกกับครูว่าอยากให้ควบคุมอารมณ์ให้มากกว่านี้
อย่าทำกับเด็กแบบนี้อีก ก็ไว้ใจคุณครูนะคะ ก็ ก็เข้าใจว่า
เราก็มีอารมณ์ชั่ววูบบ้างแต่ก็บางทีมันก็เกินเหตุไป ค่ะทำโทษได้ไม่ว่าเรารู้ว่าลูกเราเป็นไงดื้อ ก็ทำโทษได้ไม่เลียวอะไรอย่างนี้ได้แต่อันนี้ก็คือว่ามันมันเกินหนักเกินไปอะค่ะถามว่า เป็นยังไงโกรธครูไหม
บอกว่าหนูหนูไม่โกรธแล้วถามว่าแล้วยังรักครูไหมก็หนูรักนะก็ครูสอนหนูมา
ก็เลยบอกว่ายังอยากเรียนอยู่นี่ไหม

ก็อยากให้ควบคุมอารมณ์นิดนึงอะค่ะ
ก็ไม่อยากให้ไปทำกับเด็กคนอื่นอีกค่ะ
อะไรที่แล้วมาก็พร้อมที่จะให้อภัย
เพราะว่าก็ไม่อยากให้เสียชื่อเสียงโรงเรียนด้วย
เพราะว่าแม่ก็โตมากับโรงเรียนนี้ ค่ะ
ก็อยากให้เบาอารมณ์เบาลงมานิดนึงค่ะ
ถ้าฟังจากน้องเด็กผู้หญิงที่ถูกตีจนศีรษะแตก
บอกว่าเพื่อนเพื่อนก็เคยโดนกันเยอะเนี่ยใช่
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปคุยกับเพื่อนของน้องนะครับ
มีคนหนึ่งเป็นอดีตนักเรียนของโรงเรียนแห่งนี้
ก็เคยมีประสบการณ์ถูกครูประจำชั้นคนนี้ก่อเหตุมาแล้วนะครับ

เล่าว่าเคยเรียนกับครูคนนี้ตอนอยู่ป๔
ครูเป็นคนเงียบแต่ถ้าโมโหชอบตะคอกดุด่าแล้วก็ตีแรง
ได้รับฉายาว่าเป็นครูจอมโหด
การลงโทษของครูบางครั้งก็มีเหตุผลบางครั้งก็ไม่มีเหตุผล
แต่ที่ผ่านมาไม่เคยมีเด็กถูกทำจนเลือดตกยางออก
เหมือนกับน้องเด็กผู้หญิงคนที่เกิดเหตุนะครับ
แล้วก็เชื่อว่าเรื่องที่น้องเล่าเนี่ยเป็นเรื่องจริงนะครับ
มีเด็กผู้หญิงอีกคนนึงบอกว่าครูคนนี้เคยใช้ขวดกระเบื้อง
ตีที่หัวของเธอจนหัวโนโอ้โหค่ะก็กลับมาบอกที่บ้าน
ที่บ้านบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้ามีครั้งต่อไปเอาเรื่องแน่
แต่น้องก็บอกว่าก็ได้บอกกับที่บ้านไปว่าอย่าไปเอาเรื่องกับครูเลย
สงสารครูเพราะบางครั้งครูเขาก็ใจดี
ช่วยสอนการบ้านอะไรให้เวลาเด็กทำไม่ได้
แต่บางครั้งครูก็ชอบมีอารมณ์ฉุนเฉียว
บางทีเขาก็เอาขวดกระเบื้อฟาดบางทีเขาก็เอาท่อฟาด

ไม่รู้ค่ะแบบพอถามกันบ้านเพื่อนทีไรเขาก็จะเอามาฟาดทุกที
เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรถ้ามีครั้งหนึ่งเขาจะเอาเรื่อง
แต่หนูบอกว่าไม่ต้องเอาหรอกสงสารครูเขา
พอเวลาเขาใจดีเขาก็แบบพอเวลาเด็กนักเรียนทำไม่ได้
เขาก็จะแบบ จะ ให้จะทำให้อย่างนี้ค่ะ

โหดแบบว่าตะคอกเด็กด่าเด็กตีแรง
ใช้ของของพวกเก้าอี้ตีเก้าอี้พลาสติก
แล้วเด็กตรงนั้นโดนกันกี่คนแล้วเป็นยังไงบ้างครับ

โดนคนเดียวครับแล้วก็ไปนั่งร้องไห้

แทนที่จะแบบว่าสอนตักเตือนอะไรแบบนี้ครับ
แต่อันนี้ทำรุนแรงเกินไปเกินเหตุ
เวลาที่เขามีอารมณ์ใจดี
เขาก็จะซื้อขนมมาแจกเด็กทุกคนค่ะ
ก็รู้สึกสงสารคุณครูเขาค่ะ
ลงข่าวไปแล้วมันประจานทั่วโลกเต็ม
สงสารคุณครูไม่อยากเอาเรื่อง
คุณครูไม่ต้อง ไม่ต้องย้ายไม่ต้องทำการย้ายอะไรหรอกคะ
แค่คุณครูปรับตัวแค่นี้ก็ได้

แค่ขอให้คุณครูปรับตัวก็พอไม่อยากจะเอาเรื่อง

เวลาจะลงโทษอย่าเอาแต่อารมณ์มันต้องสมเหตุสมผลไง
คือฟังจากพฤติกรรมที่เด็กบอกแล้วเนี่ย
โอ้โหมันไม่ได้อะใช้เก้าอี้ฟาดอย่างเงี้ย เอาขวดกระเบื้องตีอย่างเงี้ยใช่ไหมเนี่ย มันเกินไป

พอไม่เป็นไรไม่เป็นไรที่สุดแล้วมันก็เกิดเรื่องจนได้
ใช่ดูสิจริงแล้ววันนี้ค่ะ
ครูประจำชั้นคนนี้ติดต่อว่าจะไปคุยกับคุณแม่ของน้องมัดหมี่นะคะ
ตอนเก้าโมงเช้า นักข่าวของเราก็ไปรอเป็นชั่วโมงอะ
ปรากฏว่าเบี้ยวครูคนนี้เบี้ยวไม่ยอมมา
แต่ว่ามีรถฟอร์จูเนอร์สีขาวมาคันหนึ่ง
มีผู้ชายกับผู้หญิงนั่งมาในรถแล้วก็มาจอดหน้าบ้านของน้องมัดหมี่อะค่ะ
แล้วมีผู้ชายลงมาจากรถมาเรียกแม่ของน้องมัดหมี่ขึ้นรถไป
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะพาไปสพเมืองนครนายกแล้วก็ขับรถออกไปเลย
นักข่าวของเราตามไปนะ ตามไปถึงโรงพักแต่ไม่เจอไม่เจอแม่ของน้องมัดหมี่
ก็พยายามโทรศัพท์ติดต่อไปก็ติดต่อแม่ไม่ได้แล้ว
ทีมข่าวของเราก็ไม่ลดละความพยายามติดต่อไปที่รองศึกษาธิการเขต
รองศึกษาธิการเขตก็ไม่ให้สัมภาษณ์ ก็บอกว่าเดี๋ยวต้องได้รับอนุญาตจากผู้บังคับบัญชาก่อน

อ่า เดี๋ยวเราตามความคืบหน้าให้นะครับ